คืออย่างที่อาจารย์วิเคราะห์เรื่องเกี่ยวกับกรณีของเจ้าของฟาร์มหมูแห่งหนึ่งฮะ
คือคุณปริญญาศึกษาอายุห้าสิบปี
เป็นเจ้าของฟาร์มหมูที่จังหวัดระยองออกมาแฉเดือดเลย
บอกว่าใครบอกว่าหมูขาดตลาด
นี่ไงหมูเนี่ยนอนอืดอยู่บนฟาร์มอยู่ในฟาร์มเนี่ย
หมูเป็นเป็นน่ะนะ หมูเป็นๆนอนอืดอยู่ในฟาร์มเนี่ย
คนที่ซื้อก็ไม่มารับไปสักที
เคยมีข้อตกลงขายกันแค่กิโลกรัมละหกสิบบาทเท่านั้นเอง
แต่ทีนี้นะฮะซื้อแล้วก็ไม่มารับ
เธอก็ต้องเสียค่าอาหารหมูเพิ่มอีก

แม้ว่าหมูมันจะน้ำหนักกิโลกรัมถึงแล้วนะ
น้ำหนักตัวประมาณ๑๓๐ ๑๔๐กิโลแล้ว
แต่ทีนี้เธอได้หกสิบบาทที่หน้าฟาร์ม
แล้วเวลาเอาไปปล่อยกันสองร้อย สามร้อยเนี่ย
อยากจะรู้ใครรวยคนเดียว
คุณผู้ชมฟังเสียงแฉเดือดของ
คุณปริณทิพย์ศึกษาเจ้าของฟาร์มหมูที่ระยองหน่อยฮะ

ตลาดอะชาวบ้านคนกินผู้บริโภคหมู
ร้องกันนะร้องกันเสียงจ้าละวัน
หมูแพงหมูแพงซื้อกินไม่ไหวโน่นนี่นั่น
หนูคนเลี้ยงหนูเลี้ยงห้าเดือนเต็ม

ส่วนอีกอีกเท่าไหร่อะร้อยกว่าบาทอะ
หมูสองร้อยยี่หนูได้หกสิบบาทอีกร้อยหกสิบบาท
มันไปเพิ่มกันตรงไหนอะหนูก็อยากรู้เหมือนกันนะ

เพิ่มได้จนมากมายจนผู้บริโภครับไม่ไหวอะ
ใช่ไหมอะคนเลี้ยงเลี้ยงแทบเป็นแทบตาย

เลี้ยงจนกระทั่ง ร้อยสามสี่สิบโลอะได้ได้
ขายโลละแค่หกสิบบาท ตัวหนึ่งอะเลี้ยงห้าเดือนได้กำไรพันหนึ่ง
นี่เธอยืนยันนะหมูขาดตลาดไม่จริงเลย
หมูเป็นตัวละร้อยสามสิบร้อยสี่สิบโล
น้ำหนักตัวนอนอืดอยู่ในฟาร์มแบบนี้นะครับ
บอกว่าพอไปถึงปลายทาง
ขึ้นราคาหน้าเขียง สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสามสิบ บาท
เป็นเพราะอะไรใครเป็นคนขึ้น
การขึ้นราคาขอให้คุณเห็นใจคนเลี้ยงหน่อย

ไม่ใช่กรอบโกยกำไรเอาเงินไว้คนเดียว
เลี้ยงหมูแทบตายจากเลี้ยงตัวละน้ำหนักสี่โล
กว่าจะเลี้ยงจนโตมาน้ำหนักตัวเนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบโล

เหมือนที่อาจารย์พูดเลยอาจารย์สุภาพพูดเลยเนาะ
เรื่องเกี่ยวกับพี่เบิ้มในวงการหมู

แม่ค้าขายหมูที่เขียงที่ตลาด
นางสมพรดอนมอนอายุห้าสิบแปดปีนะครับ
แม่ค้าขายหมูอยู่ที่ตลาดสด
ที่เราไปสำรวจตรวจสอบก็คือตลาดสดสตาร์ศูนย์การค้าศูนย์ค้าระยองเนี่ยนะฮะ
ปรากฏว่าแม่ค้าสมพรบอกว่าลูกค้ามาเล่าให้เธอฟังเหมือนกัน
ว่ามีฟาร์มขายหมูแห่งหนึ่งในจังหวัดระยอง
ก็คือหมายถึงคุณป้าปริณทิพย์เมื่อสักครู่นี้นะฮะ
ขายหมูหน้าฟาร์มกิโลกรัมละแค่หกสิบบาทเอง
แต่ทำไมที่เขียงถึงขายเนื้อหมูกิโลกรัมละ สองร้อยถึงสองร้อยยี่สิบ บาท

ซึ่งแม่ค้าสมพรก็ยืนยันลูกค้าไปบอกว่าไม่ใช่เรื่องจริงค่ะ
เพราะถ้ามีจริงเธอจะรีบไปซื้อมาขายเลยหกสิบบาท
เนื่องจากทุกวันนี้เนี่ยพ่อค้าคนกลางนำมาส่งหน้าเขียง
ราคาหมูเป็นที่นำมาส่งหน้าเขียง
กิโลกรัมละหนึ่งร้อยสิบเจ็ดบาท

ยังไม่บวกค่าใช้จ่ายในการส่งหมูเข้าโรงเชือด

ถ้าป้าปริญญาที่ฟาร์มหมู
สะท้อนว่าเธอขายหมูกิโลกรัมละหกสิบบาทหมูเป็นเนี่ยนะ
แล้วคุณป้าสมพรที่เป็นแม่ค้า
มีการแฉออกมาบอกว่ากว่าจะมาถึงหน้าเขียง

แสดงว่าช่วงระหว่าง หกสิบถึงหนึ่งร้อยสิบเจ็ด บาทเนี่ย

นี่ฮะไปตกที่ไข่นะครับ
แม่ค้าอีกคนชื่อแม่ค้าอุ๋มอิ๋ม
อายุยี่สิบเก้าปีเธอบอกว่าร้านของเธอ
มาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วเหมือนกัน

ยังไม่เคยเจอหมูเป็นราคากิโลกรัมละหกสิบบาทเลย

ป่านนี้คงมีพ่อค้าแม่ค้าแห่ไปซื้อมาจากฟาร์มเองแล้ว

ในราคากิโลกรัมร้อยกว่าบาทแบบทุกวันนี้
ทีนี้ครับเราก็ต้องย้อนกลับไปถามป้าปริณทิพย์ศึกษา
เจ้าของฟาร์มหมูที่ระยองที่เธอออกมาแฉ

เรื่องเกี่ยวกับมีใครเป็นคนกลาง
ในการที่ทำให้ราคามันสูงขึ้นหรือเปล่า

ตอนตกเป็นข่าวรู้สึกเครียดแล้วนะ
มีคนติดต่อมาจะมาซื้อหมูที่ฟาร์มเลย

มีภาครัฐที่เกี่ยวข้องติดต่อเข้ามาตรวจสอบข้อเท็จจริง

เธอก็เลยรู้สึกว่าสังคมไทยเป็นอะไร

นะฮะจึงขอชี้แจงข้อเท็จจริงแบบนี้เลยครับ
ฟาร์มหมูของเธอเป็นฟาร์มที่ทำสัญญากับบริษัทแห่งหนึ่งจริง
โดยมีการทำสัญญาประกันราคาไว้ที่ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม
เริ่มตั้งแต่เธอเอาลูกหมูมาเลี้ยง
น้ำหนักตัวไม่กี่โลจนกระทั่งโตตามกำหนด
ก็คือ ห้า เดือนหรือน้ำหนักประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ กิโลกรัม
ในปัจจุบันฟาร์มมีหมูจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อย ตัวที่มีน้ำหนักได้ตามกำหนดแล้ว
ค้างอยู่ในฟาร์มติดต่อไปยังบริษัท
ก็นี่ไม่มีการมาจับไปเพื่อเอาไปขาย
ทีนี้ครับมันก็จะเหมือนกับฟาร์มอื่นที่ตอนนี้เดือดร้อนอยู่

ยืดเวลาในการเลี้ยงต่อไปอีก

คุณคิดดูว่า๒๐วันที่ฟาร์มต้องเลี้ยงต่อ

มันแบกรับต้นทุนค่าอาหารเลี้ยงหมูตัวอ้วนๆพีๆแบบนี้เท่าไหร่
หลังจากมีผลกระทบอะไรกับเราบ้างครับ
คนที่เขาไม่รู้เขาก็โทรมาทั้งวันเลย
รับโทรศัพท์กันไม่หวัดไม่ไหวเลยอะ
ฉันพูดด้วยความเหนื่อยความเครียดด้วยหรือเปล่า

ฉันก็เลยพูดไปไม่ได้คิดนะว่าจะเป็นข่าวใหญ่ข่าวโตเนอะ

ทีนี้ที่ว่าขายราคาหกสิบบาท
ไม่ได้ขายให้บุคคลภายนอกไม่ได้ขายให้คนอื่น
ขายไม่ได้มันต้องเรามีสัญญาผูกมัดไว้กับ
หมูขาดตลาดหมูไม่มีแล้วทำไมของเราก็ได้เวลา
ผลกระทบมันจะเป็นใหญ่โตขนาดนี้ใช่ไม่ได้คิดว่าผลกระทบมันจะมาคือ
รู้ไม่ทันว่าเดี๋ยวนี้โลกโซเชียลมันแรงขนาดนี้ไง นี่มันเดือดร้อนนะเนี่ยทำมาหากินอยู่ไม่สุขแล้ว

จริงเธอไม่ได้มีความตั้งใจจะอยากไปขัดแย้ง
กับแม่ค้าที่เขียงหรือว่าปลายทาง นะ แต่ราคาที่มีคนมาคอนแทค ใช่ ค่ะ
หรือว่าติดต่อเป็นพันธสัญญาซื้อกับเธอเนี่ย
มันคล้ายกับเป็นระบบเกษตรพันธสัญญา

แต่ระบบตรงนี้มันเหมือนการจองไว้ก่อน
จองว่าจะเอาหมูเท่านี้เท่านี้เมื่อไหร่เมื่อไหร่อะไรอย่างนี้
แต่ทีนี้มันทำให้เกษตรกรรายย่อยขาดอำนาจในการต่อรอง
ถูกต้องคือเราก็เรียกว่าเป็นการประกันราคาหมูอะคุณ
ทีนี้คุณพอมันเป็นเรื่องแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ
ประสุทธิ์จังหวัดเองพาณิชย์จังหวัดเอง

ใช่เพราะว่ามันกลายเป็นเรื่องใหญ่โตค่ะ
ไปถามประสุทธิ์จังหวัดระยองหน่อย
นายพลสมิทกลางนภาเนี่ยนะคะ

เรื่องนี้จริงมันก็มีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนกันอยู่นะ
เพราะว่าเรื่องจริงก็คือเป็นการทำสัญญากับบริษัทคู่สัญญาไง
เขาตกลงกันเมื่อห้าเดือนที่แล้ว
เดือนที่แล้วก็คือตอนที่เลี้ยงหมูตั้งแต่แรกเริ่มเลยค่ะ
ตอนนั้นตกลงกันไว้ในราคาหกสิบบาทต่อกิโลกรัม

เมื่อห้าเดือนที่แล้วอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบบาท
คนเลี้ยงเนี่ยไม่ต้องลงทุนอะไรก่อนเลย
บริษัทเขาจะส่งลูกหมูส่งอาหารส่งยามาให้
แล้วก็มีการหักต้นทุนหลังจากขายแล้ว
ทีนี้พอมันเกิดเป็นปัญหาแบบนี้
เดี๋ยวต้องไปประสานค่ะบริษัทที่ทำสัญญากันกับฟาร์มเนี้ยมาคุย กันหน่อย ว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงเรื่องราคาเนี่ยเราจะปรับเพิ่มให้ไหมอย่างน้อยมันจะได้เหมาะสมกับทางเจ้าของฟาร์มด้วย ส่วนทางพาณิชย์ระยองค่ะทางนางสวียาปั้นปานเนี่ย ดีครับ เออ ครับ
ก็บอกว่าตรวจสอบแล้วนะฟาร์มคู่สัญญาเนี่ย
เขาเป็นเขาเป็นคู่สัญญากับบริษัทหนึ่งในการเลี้ยงหมู
ก็อย่างที่บอกประกันราคากันเนี่ย
ราคาตอนนี้มันก็ต่ำกว่าราคาตลาด
ดังนั้นเดี๋ยวต้องประสานมาตรวจสอบกันหน่อย
ว่าสัญญานั้นมันเป็นธรรมกับคนเลี้ยงหรือเปล่า
ที่สำคัญคือมันจะต้องมีธรรมาภิบาลมีคุณธรรมไง
กำไรได้แต่อย่าให้มากจนเกินไป
แล้วเดี๋ยวจะเอาเรื่องนี้เสนอกระทรวงตรวจสอบต่อด้วย

ต้องไปตรวจสอบระบบหรือว่าจะตัดวงจรอะไรก็ตามนะ
ไม่งั้นเหมือนแบบว่า ขายสลากครับคุณ
มียี่ปั๊วมีซาปั๊วมีอะไรต่างนานา

คืออันนี้เข้าใจว่าถ้าเกิดว่าราคาหมูมันตกต่ำ
ประกันอยู่ที่หกสิบบาทต่อโลอันนี้ถูกต้อง
แต่พอราคามันพุ่งขึ้นไปเนี่ยมันจะแก้ยังไงให้เขาก็ได้ประโยชน์ด้วย
นั่นสิฮะต้องตัดวงจรและอย่างที่อาจารย์สุภาพวิเคราะห์
พี่เบิ้มในวงการหมูนะฮะต้องไปตัดคนนี้ด้วยนะฮะ
คุณผู้ชมฮะส่วนเรื่องของการเรียกร้องจากรัฐบาล
วันนี้มีความเคลื่อนไหวของเครือข่ายรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตยนะฮะ
เขาไปเคลื่อนไหวนี่โยนผงโยนผักเข้าไปในรั้วธรรมเนียบเลย
นี่ค่ะก็เป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ
เพื่อที่จะบอกว่าผักเนี่ยมันคืออาหารของหมู
แล้วก็มีการโปรยใบปลิวว่าหมูแพงแบบนี้ค่ะ
นะฮะเป็นกิจกรรมตู่อยู่หมูแพง
แฮชแท็กแพงทั้งแผ่นดินเลยนะครับ
เรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
แก้ปัญหาราคาสินค้าน้ำมันก็ยังขึ้นราคาอยู่
ประชาชนแบกรับไม่ไหวทำให้อะไรต่างนานา
มันแพงขึ้นมาด้วยนี่ผักเต็มเลยคุณ
ผักเอามาโปรยเต็มเลยแล้วก็บอกว่าความล้มเหลวของรัฐบาล

แล้วก็ทีนี้ที่ปรึกษาสำนักงานประหลัดสำนักนายกรัฐมนตรี
ก็เป็นตัวแทนรัฐบาลมาไม่ได้มาเก็บผักนะคุณนะ

จะนำข้อเสนอไปเสนอต่อรัฐบาลนะฮะ
เมื่อวานกลุ่มห้าเครือข่ายก็ไปเคลื่อนไหว
ที่ข้างธรรมเนียบเหมือนกันเนาะเรื่องของหมูเนี่ยนะฮะ